เราเริ่มต้นวันนี้นะครับด้วยเรื่องที่คุณตาจรูนเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
โดยลูกสาวกับภรรยาของคุณตาจรูนมีพันธ์หรือว่าคุณตาซาเล้งวัย แปดสิบสอง ปี
ที่ถูกนายนาราธรโสติยังหรือว่านายจอร์ดทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลราชวิถีไปรับศพคุณตาเพื่อไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
หลังจากเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็เสียชีวิตเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ
ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลราชวิถีออกเป็นแถลงการในเบื้องต้นนะครับว่าสาเหตุการเสียชีวิตของคุณตาเนี่ย ก็เกิดขึ้น
หลังจากที่ทางโรงพยาบาลราชวิถีส่งทีมแพทย์ไปเยี่ยมผู้ป่วยคือคุณตาจรูนที่บ้านพักเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมแล้วพบว่า ผู้ป่วยมีไข้ซึมและอ่อนแรง
ก็เลยนำตัวมาเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในนะครับได้ตรวจวินิจฉัยด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองผลการตรวจปกติ จึงให้การรักษาภาวะติดเชื้อด้วยยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำอย่างไรก็ตาม
เมื่อ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ป่วยได้ถึงแก่กรรมโดยสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตจากภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด
อันนี้เป็นแถลงการเบื้องต้นจากทางโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
ภรรยาของคุณตานะครับก็คือคุณยายฉลวยจริตเอกบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเมื่อวานก่อนจะพาคุณตามาโรงพยาบาลนะคุณเขมสอน
ตอนนั้นคุณตาจรูนมีอาการไข้สูงอยู่ที่บ้านบ่นว่าเจ็บปวดตามร่างกายนะฮะก็เช็ดตัวป้อนข้าวนะครับคุณคุณตาก็หลับไปนะครับ
ตนก็ยังพูดล้อเล่นกับตาเลยว่าแหมสบายเลยนะมีคนป้อนข้าวให้พอกินแล้วก็หลับเลยนะ จากนั้นลูกๆก็พามาที่โรงพยาบาลกระทั่งกลางดึกแพทย์มาดูอาการพบว่าคุณตาทรุดหนักแล้วก็เสียชีวิตส่วนตัวยอมรับว่าไม่คาดคิดว่าคุณตาจะด่วนจากไปเร็วขนาดนี้ ใอืม นใจยังหวังจะให้คุณตาหายมาเป็นปกติแต่ก็ต้องมาเสียชีวิตลงจนได้ คุณยายยังบอกว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายเกิดขึ้น
เชื่อว่าคุณตาไม่ต้องด่วนจากไปแบบนี้อย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องของนายจอร์จคนก่อเหตุนะคุณยายบอกไม่อยากพูดถึง ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะฮะเพราะว่าเหนื่อยมากกับเรื่องที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ค่ะ ตอนเช้าก็ให้กินข้าว กินลูกสาวให้กินข้าวกินยากินอะไรก็ให้พิงอย่างเงี้ย
แกก็หลับเงี้ยแล้วลูกสาวก็ให้นอนไงเนี่ย ก็นอนแล้วตอนตอนนั้นก็นอนแล้วล่ะ แล้วก็มีหมอมา มายายก็อยู่ข้างนอกบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาวัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็บอกไข้ขึ้นสูงแล้ว
คล้ายคนโตไหมเดี๋ยวก็ได้รถมาแหละรถโรงพยาบาลเมื่อวานเนี่ยนั่นแหละแล้วก็มาโรงพยาบาล
ครั้งสุดท้ายที่คุณยายได้คุยกับคุณตานี่คุยกันเรื่องอะไรไหม
ป้อนข้าว ยายบอกว่าแหมนอนสบายนะมีคนป้อน แค่นั้นแล้วยายก็ป้อนป้อนไปเรื่อย
แล้วแกก็อิ่มก็บอกอิ่มแล้วยายก็เลิกก่อน
ยายคิดไหมว่าการป้อนข้าวครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ป้อนข้าวใช่
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายอะไรนี่ยายป้อนตัวยายอะแล้วแกก็มาโรงพยาบาลแล้วแกก็จากไป
หากไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตาเนี่ยตาจะเป็นอย่างนี้ไหมครับยาย

คงยังไม่เป็นแกไม่ได้เจ็บไข้อะไรเลยอะ
ไม่มีเลยไม่มีการเจ็บแกก็ไปถีบทะเล้งแกดีอะ
ถ้าหากยายได้คุยกับจอร์ดได้มีโอกาสพูดกับจอร์ดอีกครั้ง

อยากจะบอกเขาว่ายังไง ไม่รู้เราไม่ต้องพูดแล้วล่ะลูกยาย

อืม เหนื่อยกับตัวจอร์จเนี่ย
ตัวยายเหนื่อยแล้ว

ครอบครัวได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดสุนทรารามหรือว่าวัดห่อหมก
ที่จังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
ก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาห้าวันนะครับ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพ
ในวันที่ สาม เมษายนนี้
หลังจากที่มีการตรวจพิสูจน์
การเสียชีวิตอย่างละเอียดของคุณตานะฮะ

ซึ่งทำหน้าที่ในการตรวจพิสูจน์เนี่ย
ก็ได้ออกเป็นแถลงการ
ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตของคุณตาจรูนมณีพันธ์นั้น
เกิดจากริ่มเลือดภายในเส้นเลือดดำของขาซ้าย
อุดตันภายในเส้นเลือดแดงใหญ่ของปอดข้างขวา
เนื่องจากนอนอยู่เฉยบนเตียงโดยขาไม่ได้ขยับ
ทำให้การไหลเวียนของเลือดโดยเฉพาะเส้นเลือดดำบริเวณน่อง

จึงเกิดเป็นริ่มเลือดภายในหลอดเลือดดำ
ริ่มเลือดหลุดไหลตามกระแสเลือดเข้าไปสู่เส้นเลือดที่ปอด

เกิดอาการปอดขาดเลือดไปเลี้ยง
ทำให้การทำงานของปอดล้มเหลวแล้วก็เกิดการหายใจล้มเหลว

คือก็เป็นว่าถ้าคุณตาไม่ถูกนายจอร์จทำร้ายนะคุณเขียนมาสอน

ขยับขยื่นติดเตียงแบบนี้เนี่ย
ก็ไม่เสียชีวิตไม่นำมาสู่การเสียชีวิตไง
ใช่ค่ะก็เลยมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้ถึงแก่ความตาย ครับ
ซึ่งทุกครั้งที่เราเล่าถึงข่าวนี้นะคะ
แล้วก็ได้มีโอกาสย้อนกลับไปดูภาพวันที่เกิดเหตุ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบสามมีนาคม

เห็นพฤติกรรมของในจอร์ดคนก่อเหตุแล้วเนี่ย
มันสะเทือนใจมันสลดใจจริงในจอร์ดอายุยี่สิบ
ขี่รถจักรยานยนต์ตอนแรกเนี่ย
ก็มีรายงานว่าจอร์ดกดโทรศัพท์มือถือด้วย

ตัวเองไปเกี่ยวกับรถซาเล้งของคุณตา
แล้วก็ยังจะไปทำร้ายเนี่ยค่ะ
ทำร้ายคุณตาจนคุณตาได้รับบาดเจ็บสาหัสในช่วงแรก
แล้วก็อ้างว่าไม่เห็นว่าเป็นคนแก่เนี่ย

เนี่ยค่ะบาดเจ็บสาหัส
นอนอยู่กับบ้านขยับตัวไม่ได้มีแผลกดทับ

ที่ซอยชานเมืองแยกสองประชาสงเคราะห์ดินแดง
สิบสาม มีนาคมช่วงเย็นนะคะในจอร์จก็คือนายธราธรโสติยัง ทำกับคนแก่อายุ แปดสิบสอง แบบนี้ค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นข่าวเนี่ยคนในสังคมในโลก ครับ
โซเชียลพยายามลงขันกันเลยนะคะตั้งค่าหัวไล่ล่าตัวคนก่อเหตุ
เพราะมันสะเทือนใจทำร้ายคนแก่ไม่มีทางสู้แบบนี้ได้ยังไง
แล้วก็มันมีภาพนี้ที่จอร์ดกดโทรศัพท์มือถือขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์
อยู่อะค่ะครับเรามาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์นี้นะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยสังคมกดดันอย่างหนักให้ตำรวจนครบาน
ห้วยขวางจับตัวจอร์ดให้ได้แล้วก็จับได้วันเดียวหลังเกิดเหตุ
ก็รับสารภาพว่าทำร้ายคุณตาจริงจริงอ่า
อ้างว่าบันดาลโทษะก็พร้อมจะชดใช้ทุกอย่างค่ะ
รักษาพยาบาลจะขอคำมาคุณตาที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลราชวิถี
คุณตาพอพ้นขีดอันตรายเอ็กซาเรย์สมองไม่มีความผิดปกติอะไร
ก็มีแผลที่คิ้วคิ้วแตกอาการอื่นอื่นก็ค่อนข้างจะดีขึ้นในช่วงแรกครับ
ช่วงบ่ายสิบหกมีนาคมจอร์ดก็ถูกตำรวจแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสได้รับการประกันตัวไป
อืมก็ไปเยี่ยมคุณตาเอาพวงมาลัยไปกราบขอขมาถึงขอบเตียงคนไข้อย่างที่เห็น
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะรับผิดชอบทุกอย่าง
จะดูแลคุณตาจรูนย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยครับที่ผมกระทำลงไปครับ คือว่าหน้าผมรอให้อาการลุงหายดีคือผมจะช่วยดูแลลุงเขาเองครับ เป็นบทเรียนผมเลยครับที่มาทำแบบนี้ครับ ผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยครับ ณวันนั้น
พูดไว้แบบนี้ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยทีมข่าวของเราก็ตามอาการคุณตาจรูนไปที่บ้านตลอดนะ
ทางครอบครัวก็บอกว่าก็ไม่เห็นจอร์ดมา
ค่าเสียหายขอไปแสนหนึ่งจอร์ดต่อเหลือแปดหมื่น
หมื่นไม่พอขอผ่อนจ่ายเดือนละสามพัน
กว่าจะครบแปดหมื่น สองปีกว่า

อ้างว่าความจริงผมก็มาเยี่ยมทุกวันนะ
แต่พอจะมามาถึงเห็นนักข่าวเยอะ

นี่ค่ะสภาพของคุณตาก่อนเสียชีวิตก็คือ
ทางครอบครัวก็คือภรรยากับลูก
ก็ต้องคอยช่วยเหลือเพราะคุณตาขยับไม่ได้

จนสุดท้ายก็อย่างที่บอกนะคะว่าคุณตาก็
เข้าโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งเมื่อคืนนี้
ช่วงค่ำหัวใจหยุดเต้นนะคะ
คุณหมอก็พยายามที่จะปั๊มช่วยอยู่ครึ่งชั่วโมง

โรงพยาบาลราชวิถีก็เลย

การเสียชีวิตว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ

ก็ไปที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็ได้เจอคุณตานะครับ
ก็มีภาพในช่วงวาระสุดท้ายของคุณตาก่อนจะสิ้นลมนะฮะ
โดยผู้สื่อข่าวที่เดินทางไปเยี่ยมคุณตาเนี่ย
เพื่อไปดูความคืบหน้าของอาการคุณนันทพรธาวระนะฮะ
เขาก็ได้เปิดเผยเรื่องราวเอาไว้ฟังแล้วก็น่าเศร้านะฮะ
หลังจากทราบข่าวว่าคุณตาเสียชีวิต

เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนบ่ายที่เธอไปที่โรงพยาบาลรัชวิถีเนี่ย
ตอนที่ไปถึงตอนนั้นบังเอิญช่วงที่ญาติญาติออกไปข้างนอก
ก็เลยได้อยู่กับคุณตาเพียงลำพังที่เตียงผู้ป่วยนะครับ
แล้วคุณตาจรูนนะครับในช่วงนั้นเนี่ย เหมือนกับพูดออกมาด้วยเสียงเบานะครับว่าหนาว
คุณนันทพรก็เลยหันไปถามว่าเออตาหนาวเหรอ
เพราะว่าคุณตาก็พยายามที่เหมือนกับจะหยิบผ้าห่มที่กองอยู่ข้างตัว
คุณตาก็บอก หนาว ห่มให้หน่อย คุณนันทพรบอกว่าก็เลยรีบห่มผ้าให้กับคุณตานะครับ
แล้วก็ได้จับแขนที่ แห้งเหี่ยวของคุณตาทำให้รู้ว่าคุณตาเนี่ยแทบไม่มีเนื้อเลยอะ
คือหนังหุ้มกระดูกแล้วอะนะด้วยความอ่อนแออ่อนเพลียของร่างกายด้วยก็เลยห่มผ้าให้นะครับ
อีกสักพักนึง ญาติญาติก็มานะครับญาติมาก็เลยได้สอบถามกันนะครับ
ก็บอกว่าญาติบอกว่าหมอบอกว่าตามีไข้สูงสามสิบแปดองศาต้องนอนที่นี่หนึ่งคืนเพื่อให้ยาฆ่าเชื้อรักษาแผลกดทับ
แต่ตอนนั้น คุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าก็ไม่ไม่มีอาการอะไรที่จะคิดว่าคุณตาจะเสียชีวิตในในเวลาต่อมาในช่วงกลางคืนนะนะ อืม

เออเนี่ยคือวาระสุดท้ายของคุณตาที่ได้

แต่กลับกลายเป็นข่าวเศร้าได้ทราบในช่วงกลางคืนว่า

คุณนันทพรก็ตามต่อวันนี้ไปที่งานศพของคุณตา
เดี๋ยวจะมีรายงานสดกลับมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามด้วยนะคะ

แล้วจอร์ดคนที่ก่อเหตุทำให้คุณตาต้องเสียชีวิตเนี่ย

ตอนแรกก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็ต้องเพิ่มข้อหาเป็นทำร้ายร่างกายผู้อื่น

หรือว่าภาษาที่เราคุ้นปากก็คือ

เมื่อสักครู่ถามทนายเกิดผลทนายบอกพูดแบบนี้ก็ไม่ผิด
ก็คือฆ่าคนตายโดยไม่เจตนานะคะ
ทางตำรวจสนห้วยขวางก็พาไปฝากขังผลัดแรกต่อสารอาญา
สารท่านอนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
วงเงินประกันคือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท

สารท่านก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรในการประกันตัวครั้งนี้นะคะ
ข้อหานี้เป็นไปตามมาตรา สองเก้าศูนย์ นะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
พอในจอร์ดได้รับการประกันตัว
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสีหน้าก็เครียดค่ะ
ก็บอกว่ากังวลที่ข้อหามันหนักขึ้น
ทนายความก็บอกว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์จะบานปลาย

เพราะว่าก็ได้เจรจากับคุณตาทางครอบครัวคุณตาเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยไม่ได้เยียวยาครอบครัวของคุณตาเท่าที่ควร
เพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตอย่างนี้ค่ะ

แสนแปดวันนี้มีเงินมาประกันตัวนะ

ก็ในจอร์ดก็บอกว่าก็รู้สึกผิด
รับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยจอร์ดเองก็ไปเยี่ยมนะ

บอกว่าไม่ได้ทิ้งครอบครัวของคุณตาจรูนนะฟังเสียงทนายความดู
หน่อยนะคะ ถ้าถ้ารับผิดเราก็รับผิดนะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องการที่เกิดขึ้นเพราะว่า
มันเป็นเรื่องของ

อารมณ์ของบุคคลทำไปแล้วมันก็ต้องยอมรับ
ในสิ่งที่เกิดที่เขาทำนะครับ
แต่ในที่ว่าในการปฏิเสธในครั้งแรกเนี่ยก็คือ

ตอนนี้เราก็เพื่อประกันตัวมาเพื่อไปช่วยเหลือทาง

มันเป็นเรื่องความรับผิดชอบใช่ไหมครับ
เมื่อทำผิดก็ต้องรับผิดแค่นั้นเองนะครับ

ผลกฎหมายหรือข้อกฎหมายมันจะเป็นอะไรก็ช่าง
แต่เมื่อผิด เราก็ต้องดูแลนะครับ
ส่วนแฟนของในจอร์ดนะคะ
นางสาวเมย์ก็เดินทางไปด้วย
ก็บอกว่าพอรู้ข่าวว่าคุณตาอาการไม่ดีก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะ
แต่พอไปถึงที่โรงพยาบาลราชวิถีเข้าเยี่ยมไม่ได้
หมดเวลาเยี่ยมไปแล้วเมื่อวาน
บอกว่าไปแต่เข้าเยี่ยมไม่ได้เนี่ย
สุดท้ายก็มารู้ว่าคุณตาเสียชีวิต
หลังจากนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนข้อติดต่อจอร์ดให้เข้าพบ
แจ้งข้อหาเพิ่มเป็นทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ก็ยอมรับว่าจอร์ดเองก็เสียใจ
เสียใจตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ
หลังจากนี้จะไปร่วมงานศพของคุณตาจรูน
จัดงานศพอะค่ะ ไปค่ะ คุณจอร์จไปด้วยไหมครับ แล้วพอรู้ปุ๊บจอร์จทำยังไงครับตอนนั้น ก็ไปหาคุณตา

ค่ะแต่ผู้สื่อข่าวก็ยังไม่ได้รายงานว่าเจอจอร์ดหรือแฟนจอร์ดที่งานศพนะคะ
เดี๋ยวผมจะรอดูรายงานจากทางนักข่าวของเราที่งานศพของคุณตา

ก็เมื่อสักครู่นี้ถามทนายเกิดผลแก้วเกิดที่มาคุยกับคุณจอมขวัญในถามตรง
ถ้าข้อหาเนี่ยสามารถแจ้งเจตนาฆ่าหรือฆ่าคนตายโดยเจตนาได้ไหม
นายเกิดผลบอกว่าตรงนั้นมันไปไม่ถึง
เนื่องจากตอนที่ตั้งใจเนี่ยคือตั้งใจไปทำร้ายร่างกายเขา
มันไม่ได้ว่าตั้งใจว่าจะไปฆ่าเขาให้ตายอย่างนั้นนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาเพิ่มเนี่ยคืออันนี้ถูกแล้วนะครับ
ซึ่งความคิดเห็นทางด้านกฎหมายเนี่ยนะครับ
ก็มีจากอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอายการด้วยนะครับ
ท่านบอกว่าในมุมของกฎหมายเรื่องนี้
การที่ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับนายจอร์ดนั้นถูกต้องแล้ว
เนื่องจากคุณตาซาเล้งเสียชีวิต
ตามแถลงจากทางการแพทย์เนี่ยคือการติดเชื้อในกระแสเลือด
หรือว่าเหตุผลด้านต่างทางการแพทย์
แต่สาเหตุก็คือมันเริ่มต้นมาจากการที่นายจอร์จเตะคุณตาทำร้ายร่างกายคุณตาจนบาดเจ็บสาหัส
โดยสารจะดูที่เจตนาด้วยนะครับ
เจตนาที่นายจอร์ด นั้นมีเจตนาจะทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
หรือไม่อาจจะไม่มีตรงนี้
แต่นายจอร์ดก็มีเจตนาในการทำร้ายร่างกายจนนำมาสู่การติดเชื้อจนเสียชีวิต
หากนายจอร์จจะสู้คดีก็อาจจะอ้างว่าเป็นการบันดาลโทษะ
ซึ่งโทษอาจลดลงมาแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลด้วย
อาจารย์ประเมฆบอกว่าการที่นายจอร์จแสดงเจตนาในการมาขอขมาที่โรงพยาบาล
แสดงความรับผิดชอบในระดับหนึ่งในการที่จะเยียวยาชดใช้ค่าเสียหาย
แต่เชื่อว่าคงไม่มีผลอะไรกับการพิจารณาของศาล
เนื่องจากกรณีนี้เป็นการทำร้ายร่างกายที่มีเจตนาอย่างชัดเจน
อาจารย์ปรเมฆท่านก็ให้ข้อมูลทางด้านกฎหมายเอาไว้นะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจ

ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของพฤติกรรมตั้งแต่วันก่อเหตุนะคุณเขียนมาสอน

ตำรวจต้องถูกกระแสจากทางโซเชียลอะไรกดดันตั้งค่าหัวด้วย

ตำรวจก็ไปตามจับมาได้ตามจับมาได้คุณก็อ้างต่างนานา
ไปขอเข้ามาตำรวจให้ประกันตัวไปขอเข้ามาขอเข้ามาบอกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ห่มร้องไห้คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์บอกร้องไห้แบบไม่มีน้ำตา
เยี่ยมที่บ้านก็อ้างเหตุผลว่าไปแล้วสื่อเยอะผมก็เลยไม่เจอ
คุณตาซุดเข้าโรงพยาบาลก็บอกไปก็หมดเวลาเยี่ยม
นะไปบ้านคุณตาไปวันเว้นวัน
แต่ผู้สื่อข่าวเราก็ตามไปบ้านคุณตาทุกวันก็ไม่เห็นก็ไม่เจอนะ

เรื่องของการทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายที่เขาปฏิเสธ

คำถามคือว่าเขาสามารถสู้ในลักษณะที่ว่า
ขอประวัติสุขภาพร่างกาย
ประวัติการรักษาประวัติการเข้าโรงพยาบาล

ว่าสุขภาพดีไม่ดีแค่ไหนอย่างไร

ถ้าเขาจะสู้ทำนองนี้มีผลต่อคดีแน่นอน
เพราะว่าสิ่งที่หมอวินิจฉัยว่าสาเหตุของความตายของคุณตา
เกิดจากเรื่องของปอด

การหายใจล้มเหลว ถ้าเขาสามารถนำสืบได้ว่า
สิ่งเหล่านี้เกิดจากโรคภัยประจำตัวของคุณตาอยู่แล้ว
นะครับหรือคุณตาเคยมีประวัติการรักษา
หรือเคยมีสาเหตุหรือมีความใกล้เคียง
และบาดเจ็บล้มหมอนนอนเสือจนเป็นแผลกดทับ
ถ้าหมอวินิจฉัยลักษณะไปทำนองว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน
ก็เป็นประโยชน์ถึงความสงสัยได้เหมือนกันครับ

ที่นำมาสู่บรรทัศน์สุดท้ายของการเสียชีวิตของคุณตา
ทีนี้มันมีอันหนึ่งที่เขาพูดถึงกัน
ก็คือแนวคำพิพากษาสารดีกาค่ะทนายเกิดผล
คือมีคล้ายแบบนี้เลยอะ
ในคำพิพากษาสารดีการลักษณะคดีลักษณะแบบนี้มีเยอะนะครับ

ก็มีการยกตัวอย่างลักษณะคล้ายกัน
ถ้าคุณไม่ทำเขาเขาก็ไม่ล้มหมอนนั้นเสือ
ไม่ถึงกับเหตุเป็นเหตุให้ถึงกับความตาย

แต่คุณจอมขวัญโดนต่อยแล้วเสียหลักเซล้มไปโดนรถชน
อย่างนี้ถามว่ามันเกิดจากที่ถูกรถชน

แต่ที่เหตุที่เสียหลักเสียล้มเพราะใครทำร้าย

แต่ว่าสิ่งที่ทำมันมีผลแค่ไหนที่ปลายทาง

การที่มีการไปเหมือนกับไปเอาประวัติเดิม
ที่เคยมีการก่อเหตุมาเคยต้องคดีมาแบบนี้
มีผลต่อการตัดสินคดีเขาไหมคะตอนนี้?

ประวัติไม่ว่าเขาจะเคยก่อเหตุอาจจะรุนแรงอะไร

มากี่ครั้งต่อกี่ครั้งในพื้นที่ไหนบ้าง
มีผลต่อการพิจารณาปัจจุบันไหมคะ?
โดยหลักแล้วนะครับถ้าสารจะพิจารณาลงโทษ

ประวัติที่เคยต้องโทษหรือว่าเคยกระทำความผิด
ต้องเป็นในขณะที่เป็นผู้ใหญ่นะครับศาลจะไม่ลง
สารจะไม่เอาโทษที่เกิดจากความผิดฐานประมาท
ความผิดและหูโทษหรือขณะกระทำความผิดเป็นเยาวชน
มาบวกโทษเพิ่มโทษหรือพิจารณาการลงโทษ

เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวอายุยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ครับผม
เพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดก่อนหน้านี้คือก็ยังเป็นเยาวชนอยู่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

อยู่ที่นั่นแต่มาดูอีกข่าวหนึ่งก็สลดใจค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวาน
แล้วลักษณะการฆ่านะคือมันโหดเยี่ยมมากคุณภาคภูมิยังไงฮะ
ช้มีดฟันคอเกือบขาด
ฟันหลังสองแผลฟันหน้าอกหนึ่งแผล
ใช้ถังแก๊สปิ๊กนิกทุบจนกระโหลกร้าว
นี่คือลูกทำกับแม่นะคะ

เพราะว่าหลังเกิดเหตุหายตัวไป

พอจับได้ปุ๊บพูดจาวกวนพูดจาไม่รู้เรื่อง
จนต้องส่งไปตรวจสภาพจิตก่อน
ว่ามีพฤติกรรมอะไรสภาพจิตผิดปกติอะไรหรือเปล่า
หรือเสพยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
ก็ต้องนำตัวมาลงโทษตามกฎหมายนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่นางแจ่มสีทองชัยอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ถูกคนใช้มีดฟันคอเกือบขาด
ถูกฟันที่หลังสองแผลหน้าอกหนึ่งแผล
แล้วก็ถูกถังแก๊สปิ๊กนิกทุบ
กระโหลกร้าวถูกทุบไปที่หัวนะคะ

ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาคร
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวาน
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยลูกชายของนางแจ่มสีหายไป
ก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ล่าสุดเนี่ยตำรวจจับตัวได้นะคะ ครับ
นายจรินทองชัยอายุสามสิบแปดปี
เป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็เนี่ยตอนจับตัวได้ไปอยู่ในวัด

เพราะว่าที่เสื้อของนายจรินมีรอยเปื้อนเลือด
โอ้โหติดอยู่เต็มเสื้อค่ะ
นายจรินก็ให้การวกไปวนมา

พอตรวจปุ๊บไม่เจอสารเสพติดในร่างกาย

ตรวจยึดเสื้อผ้าเอาไว้ที่มีรอยเลือด

พี่ชายของผู้เสียชีวิต
นายวิทูลทองชัยอายุหกสิบห้าปี

ก็ไปที่สพเมืองสมุทรสาคร

นายจรินก็ยังพูดจาวกวนนะคะ
นายจรินตอบแบบนี้

เพราะติดต่อกับผู้ว่าจ้างไปแล้ว

อยากจะฆ่าให้ตายตกไปตามกัน

ตำรวจก็ยังไม่สามารถตั้งข้อหาได้นะคะ

ไปที่สถาบันกรยานิวัฒนา

ตรวจสภาพร่างกายจิตใจว่ารู้ผิดชอบหรือเปล่าครับถ้ารู้ตำรวจก็ต้องนำตัวกลับมา
แจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมาย
จะมาแกล้งบ้าแกล้งสติไม่ดี

เขาก็เอาไปรักษารักษาหายกลับมารับโทษเหมือนเดิม

ครับทุกผู้ชมครับเราจะไปดูเรื่องของพิธีสวดพระอภิธรรมศพของคุณตาจรูนนะครับที่วัดสุนทรารามหรือว่าวัดห่อหมกที่พระนครศรีอยุธยา
คืนนี้เป็นคืนแรก ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ
ติดตามจากรายงานของคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
คืนแรกของการสวดพระอภิษฐรรมศพคุณตาซาเล้งนะคะ
ยังคงไร้เงาของผู้ต้องหาคู่กรณีค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้ยืนยันเข้ามา
ว่าจะเข้ามากราบขอขมาศพคุณตาเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ขณะที่ในฝั่งของลูกสาวและภรรยาของคุณตาซาเล้งเอง
ได้เปิดใจค่ะว่าพร้อมที่จะอโหสิกรรมให้นะคะ
เพราะว่าไม่สามารถทวงคืนความสูญเสียครั้งนี้ให้กลับมาได้ค่ะ
บรรยากาศพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนายจรูนมณีพันธ์
หรือคุณตาซาเล้งวัยแปดสิบสองปี
ภายในวัดสุนทารามหรือวัดห่อหมกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคืนแรก
เป็นไปอย่างโศกเศร้าโดยมีครอบครัวและญาติพี่น้อง
รวมทั้งเพื่อนบ้านมาร่วมแสดงความไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมาก
โดยคืนนี้ถือเป็นคืนแรกของการสวดแต่กลับไร้เงาของนายธนทร
โสติยังหรือจอร์ดคู่กรณี
ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายคุณตาจนได้รับบาดเจ็บ
ก่อนจะเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยฝั่งผู้ต้องหาแจ้งว่าจะขอเลื่อนการเดินทางมาไหว้
ขอขมาศพเป็นวันพรุ่งนี้แทนค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับนางฉลวยจริตเอก
ภรรยาของคุณตาซาเล้งยอมรับว่าเสียใจ
ที่สามีคู่ชีวิตด่วนจากไปเร็ว
แต่มาถึงวันนี้เริ่มทำใจได้
และพร้อมอโหสิกรรมให้เพราะจะได้ไม่ทรมาน
เช่นเดียวกับลูกสาวที่ยอมให้อภัย
เพราะไม่สามารถทวงคืนความสูญเสียให้กลับมาได้
แต่ก็อยากฝากถึงผู้ต้องหาว่า
ขอให้การกระทำครั้งนี้เป็นบทเรียน
และให้เห็นใจผู้สูงอายุให้มากกว่านี้
อย่าใช้อารมณ์โมโหชั่ววูบทำร้ายใครอีก
พี่เห็นว่าน้องเหมือนกับ ระลึกได้ค่ะว่าว่าตัวเองผิดนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยให้อภัย เพราะว่าตอนที่พ่อสิ้นนะคะน้องก็รีบมาเลยค่ะน้องก็ร้องไห้แบบ ไม่ผมไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยอะไรเนี้ยค่ะก็ยินดีให้บวชนะคะ จะได้
แบบถ่ายสิ่งไม่ดีที่น้องทำกับพ่อพี่ไว้
ไม่ไม่คิดว่าแกไปเร็วแบบนี้นะ ไม่คิดหรอกเพราะแกเป็นคนแข็งแรงแล้วก็ไม่มีอะไรวันนั้นอะไม่มีอะไรที่
ต้องน่าคิดเลยแกก็ไปแก้ธรรมชาติไม่มีอะไร วันนั้นแกก็ไปสเล้ง
ไปประมาณสี่โมงไง
ก็ใหม่ก็เสียตอนนี้มันก็เฉยแล้ว

ตำรวจเขาก็เอากับแกติดไอ้นั่นไปแล้ว
ออกมาแล้วอโหสิ
เพราะว่ามันก็เลยมาแล้วแล้วก็เด็กมันก็ดี

มาทุกวันทุกวัน แกก็มาแค่เรื่อยอะ
ให้กลับตัวแบบนี้อย่าไปทำคนแก่ลูก

ขณะที่ฝั่งของนายประพฤติมณีพันธ์ลูกชายที่เห็นต่างจากแม่และน้องสาว
คือต้องการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับคู่กรณีให้ถึงที่สุด
รวมทั้งไม่พอใจในคำตัดสินของศาล
อนุมัติให้มีการประกันตัวผู้ต้องหา
เพราะความตั้งใจเดิมของครอบครัวคือ
หากไม่เกิดเหตุกับคุณพ่อที่เสียชีวิตในวันนี้
ครอบครัวตั้งใจที่จะย้ายบ้านไปอาศัยอยู่กันที่จังหวัดลบบุรี
ในวันที่สองเมษายนแต่พ่อก็อยู่ไม่ถึงวันนั้น
ในส่วนของเงินชดเชยค่าเสียหายที่ทำร้ายร่างกาย

จากเดิมที่ทางครอบครัวเสนอให้ชดเชยเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท
แต่คู่กรณีต่อลองเหลือแปดหมื่นบาท
โดยผ่อนจ่ายเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด งวด
ที่ผ่านมานายจอร์ดได้ให้เงินมาเพียง สามพัน บาท
ยังขาดเงินอีกกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครอบครัวจึงกังวลว่าจะไม่ได้รับเงินชดเชยตามจำนวนที่ตกลงไว้
ขอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยติดตามด้วย
สำหรับงานสวดอภิษฐรรมศพของคุณตาซาเล้งนะคะ
ทางครอบครัวได้กำหนดการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสี่วัน
ค่ะโดยจะมีการชาปนกิจศพในวันอังคารหน้า
นะคะขณะที่นายนราธรหรือว่าจอร์ดผู้ต้องหาเอง
ก็ได้แจ้งความจำนงที่จะขอเข้ามากราบขอเข้ามาศพในวันพรุ่งนี้แทนค่ะ
รวมทั้งจะขอบวชอุทิศส่วนกุศลต่อการกระทำผิดในครั้งนี้นะคะ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในงานศพของคุณตาซาเล้งค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดห่อหมกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
จะบวชให้จะบวชให้ด้วยจะรอดู
ก็ต้องรอดูแล้วฮะว่าจะทำหรือไม่ทำอย่างไรนะฮะ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็พูดอยู่หลายอย่างนะ

เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดมากแสดงเลยทำให้เห็นเลยดีกว่านะครับ